คุณการจันรัฐนะครับผู้จัดการทีมกิเลนพยองออกมาบอกนะครับว่า
น่าจะเป็นกระแสข่าวที่เอเย่นเนี่ยพยายามปั่นข่าวมากกว่าสำหรับเรื่องของมุ้ย
ส่วนตัวเชื่อว่านิสัยของธีรสินเนี่ยนะครับไม่น่าถอดใจง่าย
เพราะว่าผ่านประสบการณ์ในต่างแดนมาเยอะแล้ว
ขอยกเลิกสัญญาซึ่งเป็นไปได้ยากมาก
ซึ่งมุ้ยเนี่ยนะครับอยากจะกลับไทย
จริงจริงหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าทีมแรกที่คุยเนี่ย
ก็คือเมืองทองต้องรู้ก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตำนานของสโมสรซึ่งถ้าเกิดจะกลับมาเล่น ก็ คุยกันได้รวมถึงถ้าเกิดจะกลับเป็นโค้ชต่อก็ยินดีต้อนรับเพราะว่าเมืองทองเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของธีรศิลป์